อะจากพี่นางสิริพรเรามาต่อกันที่นักแสดงตลก
เจ้าเก่าเจ้าประจำของเราพี่ใจแอ้นเชิญยิ้ม
ล่าสุดแกไปทำบุญอีกแล้วค่ะต้องบอกว่าเป็นสายบุญตัวจริงเสียงจริงเลยนะ
พร้อมกับทำหน้าที่เป็นสะพานบุญให้กับชาวเราด้วยล่าสุดค่ะ
เจ้าตัวเดินทางไปขอพรที่อุทยานพระฤษีองค์ใหญ่ที่สุดในโลกที่จังหวัดสุพรรณบุรีคุณผู้ชมดูนะ อืม
พร้อมกับไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในอุทยานไม่ว่าจะเป็นพ่อปู่ฤษีท้าเวสสุวรรณและอาจารย์พลคุณผู้ชม
แต่ละจุดแต่ละสิ่งนี่คือจุดสำคัญจุดไฮไลท์ทั้งนั้นเลยนะคะ
โดยพี่ใจแอ้นเนี่ยเขาบอกว่าส่วนตัวเนี่ยนะมีความศรัทธาในตัวของพ่อปู่ฤาษีและอาจารย์พลอยู่แล้ว อืม
ครั้งนี้เนี่ยตั้งใจมาไหว้ขอพรท่านและให้ปู่ฤษีเป่ากระหม่อม ค่ะ
คือเป่าไม่ได้เป่าธรรมดานะเป็นการเป่ากระหม่อมทองเสริมเมตตาเออ
เพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตรวมไปถึงขอโชคขอลาบจากพ่อปู่ฤษีนารอด
ด้วยการจุดทูบซึ่งตัวเลขที่ได้มาค่ะเรามามุงหน้าจอนี้
เลขที่ได้ก็คือสามเจ็ดเจ็ดอุ๊ยเท่ากับอายุฉันเลยเธอ
พอยอมบอกอายุแล้วเหรอ เจ็ดสิบเจ็ดหรือสามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดมันเจ็ดสิบเจ็ดฉันคงนั่ง
พูดแบบนี้ไม่ได้หรอกเธอ ฉันฉันก็ตกใจมันมีกับข้างบนกับข้างล่างไง
เอาอะไร แต่บอกเลยว่าเลขนี้ฉันเหมาแล้วคนอื่น
ซื้อไม่ทันฉันแน่ อันนี้เดี๋ยวนะเราต้องเราต้องสามเจ็ดแล้วเราต้องบวกเพิ่มอีก
เหมือนของพี่นางไหม ไม่รู้สิแต่ถ้าแบบบวกเพิ่มเนี่ย
เงินไม่พอแล้วอะเงินไม่พอซื้อแล้วตอนนี้ หมดแล้ว เหมาหมดแผงมาแล้วนะ แต่ละคนแต่ละเลขแต่ละอย่างนะคุณผู้ชมนะสตาร์ทวันเสาร์ด้วยตัวเลขแบบว่ามึนๆกันไปเลยจุกๆกันไปเลยนะ